ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากแต่ว่ามีของขวัญสิ่งหนึ่งจากใจ
เป็นเค้กลงมือทำเค้กวันเกิดนี้
ทำด้วยตัวเองเลยนะคะก็ให้ไปนะคะ
ให้ของขวัญกับเอสเตอร์ไปนี่เป็นภาพน่ารักมากเลยนะ
แหมมีใครหวานกว่านี้อีกไหมขอเสียงหน่อยค่ะ

คิดไม่ค่อยออกว่าจะทำอะไรดีแล้วก็คิดว่า ทิมมี่เนี่ย ทิมมี่ซึ่งเรียนเรียนทางด้านเบเกอรี่อยู่แล้ว
ก็เลยเราเลยรู้สึกว่า จิมมี่มาสอนทำเค้กหน่อยอยากอยากลองทำด้วยตัวเอง
คือรสชาติเนี่ยผมทำตามสูตรอยู่แล้วครับผมมันก็จะมีตวงวัดอะไรให้เป๊ะๆพยายามให้เป๊ะที่สุด
แต่หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยยากเหมือนกันครับ ตอนตอนยกไป ตอนทำเป็นยังไงบ้างตอนทำกับตอนทำเป็นยังไงบ้าง
ตอนทำมันจะมายากตรงตอนตัดเค้กอะครับทำครั้งแรกแล้วก็ ทำด้วยใจครับทำด้วยใจ
แต่เราก็เปิดคลิปให้เขาดูอย่างเงี้ยครับว่าแบบว่าเราแบบทำอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคครับ เขา ซาบซึ้งใจกับของขวัญชิ้นนี้
เขาก็แค่ตกใจไม่คิดว่าว่าเราจะทำก็ดูดีใจที่ที่แบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้อะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่ต้องเป็นแบบของขวัญที่แบบชิ้นใหญ่มากอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะคุณผู้ชมก็บอกเลยนะว่าเนี่ยน่ารักจริง